เอาล่ะมาดูทุกข์ของคนกรุงเทพ

บางทีก็เขาเรียกว่าโยกเยก ไม่ แข็งแรงไม่ทนทานเออ ๆ มันคลอน นะ ค่ะ
แต่บางท่อก็เป็นตะแกรงเหล็ก
และกรณีนี้เกิดขึ้นเพราะว่าไปตกท่อที่เป็นตะแกรงเหล็กที่มันโหว
แล้วคิดดูว่าตัวเหล็กที่มันเป็นซี่แหลมคมมันบาดขาครับคุณผู้ชม
บาดขาเข้าไปตั้งแต่ช่วงน่องไปจนถึงขาด้านล่าง
เย็บร้อยเข็มสำหรับหนุ่มคนนี้

เป็นเรื่องเป็นราวเรื่องนี้นะฮะมีการเผยแพร่ในโลกโซเชียล
เพราะว่าเจ้าตัวผู้เสียหายเองนะครับได้นำเรื่องราวมาเผยแพร่นะครับ
โพสต์ภาพพร้อมข้อความเหตุการณ์ประสบอุบัติเหตุ
ฝาท่อระบายน้ำชำรุดที่เป็นตะแกรงเหล็กเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นมันโบ๋ไปอันหนึ่งนะฮะ
จนทำให้ขาเขาตกลงไปทั้งขาได้รับบาดเจ็บ
อย่างนี้ยังสาหัสไหม สาหัสนะ สาหัสเออ โอ้โหสาหัส สิคุณเย็บ เป็นร้อยเข็มน่ะ
บริเวณเกิดขึ้นที่บริเวณมหาวิทยาลัยราชพัฒน์จันทร์เกษม
เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา
เกิดบาดแผลลึกขนาดใหญ่สามแผลบริเวณขาขวา
แพทย์ทำการเย็บแผลไปประมาณหนึ่งร้อยเข็มนะฮะ
ขออนุญาตเซ็นเซอร์เลยไม่เซ็นเซอร์น่ากลัวพอสมควร
ทีมข่าวรถปลดทุกข์ของเราก็ลงพื้นที่ไปสอบถามเจ้าของ
รวมถึงการช่วยเหลือจากสำนักงานเขตจตุจักร
ในฐานะเจ้าของพื้นที่นะครับ
ซึ่งผู้เสียหายนายวัชิระเล่าว่าเมื่อเช้าที่ผ่านมา
ก็ได้เดินทางไปที่สำนักงานเขตจตุจักร
ช่วงวันแรกคือเกิดเหตุวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก ก็พักรักษาตัว
ก็มีทางพอเขตจตุจักรก็เข้าไปเยี่ยมแล้ว

ทางผู้เสียหายก็ไปที่สำนักงานเขตจตุจักรเลย
เพื่อยื่นหนังสือขอให้เขตจ่ายเงินชดเชยให้
เพราะจากเหตุการณ์นี้ทำให้ไม่สามารถทำงานได้

อยากจะขอให้เขตช่วยเหลือจ่ายเงินเยียวยา
ให้ฟังเสียงของคุณวัชิระกันหน่อยฮะ
ต้นก็จะมีค่าค่ารักษาพยาบาลนะครับ
แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลต่อเนื่องครับ
แล้วก็ยังมี ผมทำงานฟรีแลนซ์ครับ

ผมจะไม่มีรายได้ต่างๆเลยมาจุนเจือ
ทั้งที่ผมมีภาระอยู่ทั้งค่ารถ
ค่า ค่ากินค่าใช้ค่าห้องนะครับ
ซึ่งตรงนี้ก็อยากให้เขตช่วยเหลือ

แล้วเขาบอกว่าที่อยากให้ช่วยเหลือเพราะอะไร
เพราะว่ามันเป็นท่อที่ไม่ควรจะมีรอยรั่วแบบนี้

ผู้อำนวยการเขตจตุจักรคือนายชวริตทรงนวรัฐ
ได้เดินทางมาเยี่ยมระหว่างที่อยู่โรงพยาบาลนะครับ
พร้อมกับมอบกระเช้าผลไม้เครื่องดื่มบำรุงร่างกาย

แต่เขาอยากจะขอให้เขตเร่งซ่อมฝาท่อระบายน้ำที่มีการชำรุด
เพราะไม่ได้เกิดเหตุกับเขาเพียงคนเดียว
ที่ผ่านมาก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้ว
แล้วก็มีคนแจ้งไปที่เขตแต่ก็ไม่มีการแก้ไขครับ
อยากให้เข้ามาช่วยดูแลนะครับ พวกฝาตะแกรงท่
หรือว่ารวมไปถึงสาธารณูปโภคต่างๆนะครับที่อยู่ในเขตชุมชนนะครับ
ถ้าเกิดว่ามันชำรุดหรือว่ามัน ไม่อยู่ในสภาพใน ไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ
ถ้ามันอยู่ในชุมชนเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ตลอดเวลาครับ
ไม่ว่าจะเป็นใคร ไม่ว่าคนนั้นจะระมัดระวังแค่ไหน
มันก็สามารถเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
ทีมข่าวเราก็ไปสอบถามคนในพื้นที่ตรงจุดที่นายวัชิระได้รับอุบัติเหตุนะครับ
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าฝาท่อบริเวณนี้ชำรุดมานานแล้ว
แต่เจ้าหน้าที่มาเคยเข้ามาดูแลซ่อมแซมแต่อย่างใด
ไม่เคยสินะไม่เคยเข้ามาดูแลซ่อมแซมแต่อย่างใดนะครับ

เพราะว่ามันจะเป็นท่อมันจะเป็นตารางเหล็กใช่ไหมฮะมันจะเป็นเหมือนกับเป็นเหล็กอยู่
แล้วทีนี้มีรถมาจอดอยู่คันหนึ่ง
แล้วก็รีบถอยออกไม่งั้นก็คือตกลงไปเลย
ครับแล้วทีนี้มันก็มันเป็นปัญหาต่อเนื่องมาประมาณหลายปีเหมือนกัน
แล้วก็ผมว่าไม่เห็นมีไม่ไม่ไม่ค่อยมีคนมาดูแลตรงนี้เท่าไหร่
นี่ก็เป็นเสียงชาวบ้านนะครับ
แต่ว่าที่เราลงสำรวจพื้นที่แล้วก็ดูจุดตรงที่เกิดเหตุจริงแล้ว
คือทางกรทมทางเขตเองก็เอาเป็นฝาปูนไปปิดซ่อมแซมเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่ายังมีจุดอื่นอีกนะครับ
เราก็ลงสำรวจฝาท่อระบายน้ำบริเวณที่เกิดเหตุซอยรัชดา สามสิบสอง แยก เจ็ด
แล้วก็บริเวณซอยเสือใหญ่อุทิศบริเวณด้านหลังมหาวิทยาลัยราชพัฒน์จันทร์เกษม
ก็พบว่ายังมีฝาท่อที่เป็นตะแกงเหล็กนะครับแล้วก็เป็นสนิมอยู่หลายจุด
สนิมไม่เท่าไหร่คือเป็นได้อยู่แล้วล่ะแบบนี้
แต่ว่าไอ้ที่ชำรุดหักงอหรือว่ารั่วหรือว่าไม่มั่นคงไม่แข็งแรงเนี่ย
เราก็เห็นอยู่หลายจุดแบบนี้เห็นไหมงอนะครับ
ฝาท่อแบบปูนบางแห่งก็มีการชำรุดแตกร้าวนะครับ
แต่ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ของเขตจตุจักร
ก็ได้ทยอยนำฝาท่อแบบปูนมาเปลี่ยนฝาท่อที่ชำรุดบ้างแล้ว

ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาพูดคุยแล้วก็สอบถามกันนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการเยียวยาช่วยเหลือค่ะ
อยู่ในสายกับเราแล้วคุณชวริสทรงนวรัฐ

ครับ ครับ สวัสดีครับ ค่ะผอค่ะ
สอบถามเรื่องของการเยียวยาช่วยเหลือก่อนละกันนะคะ
เรื่องของการที่บอกว่าผู้เสียหายไม่ต้องการ

ผู้เสียหายก็ได้ไปยื่นหนังสือที่ทางเขตเมื่อเช้านี้
มีความคืบหน้าในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
เรื่องนี้ก็อยู่ระหว่างที่จะต้องเจรจากันนะครับกับกับ

ก็ยัง ว่าวันนี้ว่าจะนัดเจรจาเลย

แต่ปรากฏว่า ผมประสานไปยัง ผู้บาดเจ็บ

พร้อมจะพูดคุยพร้อมที่จะเยียวยาใช่ไหมฮะ
ท่านผอค่ะ

ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บครั้งนี้ยังไงบ้างคะ?
เดี๋ยวต้องเจรจากับผู้รับบาดเจ็บก่อน

เดี๋ยวผมผมจะต้องต้องพูดคุยกับ

ถามเป็นความรู้ให้กับคนกรุงหน่อยครับ

ถ้าแบบว่าคนตกท่อไม่ว่าจะกรณีไหนก็ตาม

หรือว่าทางเขตต้องรับผิดชอบไหมครับ?
ถ้าตามแบบข้อกฎหมายหรือตามข้อระเบียบบังคับ

น่าจะไม่มีรายละเอียดที่เดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลัง

แล้วก็นอกจากนี้เรามาสอบถามเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยกันบ้างดีกว่าค่ะ

คือเป็นปูนซีเมนแล้วใช่ไหมคะ?

ได้มีการสำรวจแล้วก็จัดการยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ผมหลังจากเกิดเหตุแล้วผมก็เลยสั่งให้ โยธานะครับ
ฝ่ายโยธาเข้าไปตรวจสอบ เอ่อแก้ไข นะครับ
ทั้งพื้นที่โดยเอ็กซเรย์พื้นที่ด้วยนะครับ ค่ะ
แล้วแล้ววันนี้ผมก็จะ ลงพื้นที่ไปดู เรื่องไม่ ไม่ใช่เรื่องฝาท่อ
อำนาจหน้าที่ของเขตไม่ใช่ดูฝาท่ออย่างเดียว
เราก็ต้องดูเรื่องทั้ง ผู้ค้าเรื่องทั้ง ฟุตบาทชำรุดถนนชำรุดนะครับ ครับ
ไฟฟ้าส่องสว่าง ที่จะต้องต้องดูแลความปลอดภัยให้ให้กับประชาชน
ยังไงอยากจะฝากทางผู้สื่อข่าวด้วยนะครับครับผม
เราจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนทราบว่า
เราจะต้องดำเนินการตาม นโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
หม่อมหม่อมสุขุมพันธ์สุขุมพันธ์ หม่อมราชวงศ์สุขุมขุมพันธ์บริพัตรนะครับ
ที่จะต้องดำเนินการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนะครับ อืม
หน้าที่ของเขตนี่มันมีมากมาย
นะครับฉะนั้นเรื่องฝาท่อเนี่ยผมผมสั่งการไปแล้ว
ให้เอ็กซาเรย์ทั้งพื้นที่เลยตรงไหนที่ชำรุด
ดูทั้ง หักท่านด้านกายภาพ

ไม่แข็งแรง
ไม่ไม่แข็งแรงเราให้เปลี่ยนเลย
นะครับ คือสามารถเริ่มดำเนินการซ่อมแซมได้เลยทันทีใช่ไหมคะ

ตอนนี้วางแผนได้วางแผนเมื่อกี้เพิ่งประชุมกับหัวหน้าฝ่าย
ว่าจะวางแผนในการ ตรวจพื้นที่
เพื่อ ดูแลประชาทุกสุขของประชาชนชาว กรุงเทพครับ

นะครับ เพราะฉะนั้นเขตจตุจักรเป็นเป็นพื้นที่เขตใหญ่
ครับ แล้ว ท่อระบายน้ำนี่มีความยาวถึง สี่สิบสอง ตาราง เอ่อ สี่สิบสอง กิโลเมตรเศษ ค่ะ โอ้

ท่านผอคะส่วนที่นำมาซ่อมแซมดูแลนี้เอามาเป็นลักษณะไหน
เป็นปูนซีเมนทั้งหมดหรือว่าเป็นรูปแบบไหนบ้างคะ
อายุการใช้งานของเขานานแค่ไหนครับ?
ปูนซีเมนต์เนี่ย เอ่อมันจะเป็นเอ่อเราจะใส่เหล็ก เหล็กเหล็กเหล็กตะแกรง
เหล็กไว้แล้วก็แล้วก็เทปูนทับมันก็คง
จริงแล้วเนี่ยฝาท่อระบายน้ำ
ถ้าคนเดินเฉยไม่เป็นไร
แต่นี่ปรากฏว่ามีรถไปจอด
นะครับ มีคนไป คือมันรับน้ำหนักรถไม่ไหวค่ะ ค่ะ
แต่เราก็พยายามที่จะใส่เหล็กให้แข็งแรงมากขึ้น
ซึ่งเราเป็นเอ่อเราให้ให้เจ้าที่เขาหล่อเองหล่อเป็นขนาดไว้ ให้ให้มันแข็งแรงค่ะ
ตรงนี้แหละครับจะถามท่านผอเขตพอดีเลย
คือบ้านเราเนี่ยท่อมันแปลกนะครับ
บางทีอยู่แบบว่าขอบถนนบางทีอยู่กลางถนน
รถผ่านไปผ่านมาก็เหยียบมันก็ชำรุดเร็วดิฮะ
อย่างนี้อยากจะฝากเตือนไปถึงทั้งผู้ใช้รถใช้ถนน
ผู้ใช้ตามท้องถนนที่ต้องดูแลช่วยกันดูแลท่อยังไงฮะ
คือ ท่อกลางถนนนี่เกิดจากว่า เขตทางมันแคบ
ก็จึงเอาท่อมาไว้กลางนะครับ ครับ
แล้วแล้วลักษณะนี้ การก่อสร้างตรงนี้นะฮะ

อาจจะมีอีกหลายท่อที่ทางระยะทาง สี่สิบสอง กิโลเมตร
เป็นทางระบายน้ำของจตุจักรที่ต้องดูแล
ก็ขอบคุณนะฮะในการที่ช่วยดูแล
ให้ความปลอดภัยแก่ประชาชนครับขอบคุณ
ผอเขตจตุจักรท่านชาวริสส่งนวรัฐด้วยนะครับ
ค่ะผอก็บอกแล้วนะคะ เรื่องของการเจรจา
เรื่องการดูแลเยียวยาช่วยเหลือสัปดาห์หน้าจะคุยอีกทีนึง
เดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อไปนะคะว่าผลสรุปสุดท้ายแล้วเป็นอย่างไร
ส่วนพื้นที่ที่ต้องแก้ไขตรงนี้มีการประสานกับโยธาแล้ว
ให้เร่งเอ็กซาเรย์พื้นที่แล้วก็ดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วนเลยล่ะค่ะ

อย่าให้มีเสียงสะท้อนว่าวัวหายลักล้อมคอก
อันนี้เสียงสะท้อนมาบ่อยนะฮะ